นี่เขาบอกว่าเป็นการหาเสียงเพื่อกับการเลือกตั้งในพื้นที่เขตของเขานี่ ทีม ตีนวัดก้าวหน้า กับทีม
ธรรมดาทั่วไปใช่ไหมแต่เดี๋ยวจะพาลงพื้นที่ก่อนที่จังหวัดสงขลา
คุณผู้ชมฮะบริเวณตรงนี้แถวแถวเนี้ย
เขามีการหาเสียงตั้งคณะกรรมการชุมชน
ของเทศบาลเมืองควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เป็นการเลือกในพื้นที่เขานะคุณผู้ชมนะ
ก็มีการจัดขึ้นการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ

เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ในชุมชนนี้ตื่นตัว
เขาเลยต้องทำแบบว่าป้ายให้มันดูแบบสะดุดตรงสะดุดตาหน่อย
อย่างที่บอกฮะมีผู้สมัครสองทีมคือทีมบ้านตีนวัดสามัคคี
เลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดและทีม ตีนวัดก้าวหน้า
ชื่อทีมเขานะผมไม่ได้มาตั้งใจเน้นอะไรทั้งนั้นนะ มีอีก
มีอีกทีมหนึ่งเท่านั้นเองหมายเลขแปดถึงสิบสี่
ไปดูไอ้ที่ว่ากันว่าแหมมันโดนจิตโดนใจ
ก็คือโปสเตอร์หาเสียง
หาเสียงครับคุณผู้ชม โอ้โห เกิดมาลุยเลยเหรอ โอ้ยนี่เหรอ เกิดมาลุย
มันโปสเตอร์หนังไม่ใช่เหรอคะคุณ
ทำเป็นโปสเตอร์หนังมันซะเลย
นี่ก็มีเหล่าบรรดาผู้สมัครนั่นแหละ
หน้าตาของเขาจะไปอยู่ตรงนี้เหมือนเป็นโปสเตอร์หนัง

นี่ครับก็คือทีมทีม ทีมบ้านตีนวัดสามัคคี
บ้านตีนวัดสามัคคีมีการออกแบบโปรชัวร์เหมือนป้ายโปรโมทภาพยนตร์หนังไทยสมัยก่อน
แล้วไปแปะที่ข้างร้านค้าแนบเนียนไปกับป้ายอื่นเลย
ถูกต้องฮะไปถามเจ้าของไอเดียกันหน่อยก็คือคุณชายันแซะอาเหล็ม
หนึ่งในผู้สมัครทีมบ้านทีมวัดสามัคคีบอกว่า
ทางทีมงานช่วยกันคิดไอเดียนี้นะและช่วยกันออกแบบด้วย
แล้วที่ทำป้ายหาเสียงแบบนี้อยากให้เป็นจุดเด่นเห็นชัด
คนมันจะได้แบบว่าจำดงจำได้ไง
เอาจริงก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องแบบว่าเลือกให้ได้อะไรอย่างนี้หรอก
แต่อยากให้คนในชุมชนเขาตื่นตัวในเรื่องของการเลือกตั้ง
อาจจะเป็นเลือกตั้งเล็กน้อยคนในชุมชนใช่ไหม
แต่ถ้าเริ่มต้นออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะเนี่ย
มันก็เหมือนเป็นการปลูกฝังความรักในประชาธิปไตยของคนในชุมชนด้วย
มันเป็นเรื่องของคนทุกคนนะคะสำหรับประชาธิปไตย
สามเข้าฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์
แต่ว่าเราจะชอบป้ายไหนอันนี้ก็ต้องให้คนในพื้นที่เขาพิจารณาดู
ไม่ได้ว่าชอบแค่ป้ายไงบางคนก็ต้องดูหลายอย่าง
นโยบายอะไรต่างด้วยก็รอดูกันไปเอาสีสันมาให้ดูกันนะคะ